ดูเรื่องของวาระสำคัญนะครับนั่นคืออนาคตฟุตบอลไทยเลยนะครับ
กับปัญหาเรื่องของการเตะว่าจะเตะจบปีนี้หรือว่าจบปีหน้า
รวมถึงเรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์ครับ
เรื่องใหญ่นะครับก็มีมาอีกหลายประเด็นนะครับ
คือก่อนอันนี้ก็มีกระแสข่าวเพิ่มเติมด้วยว่ามีบางสโมสรพยายามจะเคลื่อนไหว
ให้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งก่อนเดือนกันยายนแล้วก็จบระดูการ
ภายในเดือนธันวาคมเพื่อหวังจะได้ค่าลิขสิทธิ์ให้เท่าเดิมนะครับ
รวมทั้งมีการเสนอให้มีการพิจารณายกเลิกการเลื่อนชั้นตกชั้นในฤดูการนี้ครับ
ซึ่งสมาคมเองก็ชี้แจงไปแล้วว่าการยกเลิกการเลื่อนชั้นตกชั้น
จะทำให้ฟุตบอลลีกหมดความน่าเชื่อถือและไม่ใช่เหตุสุดวิสัยที่จะต้องยกเลิก
ตกชั้นในหลีกสูงสุดเหมือนกับหลีกของญี่ปุ่น
เริ่มจากน้าช่วยครับสมชายช่วยบุญชุมกุญซือของหนองบัวพิชยะยืนยันชัดเจนว่า
การแข่งขันฟุตบอลนะครับในช่วงหลังโควิด
จะต้องมีการเลื่อนชั้นตกชั้นตามเดิม
ซึ่งถ้าเกิดว่ายกเลิกจะให้ไปเล่นเพื่ออะไร
ในที่ผ่านมาเพราะว่าหลายทีมก็พยายามสร้างแรงจูงใจ

ถ้าเป็นแบบนี้นะครับการแข่งขันมันก็จะหมดเสน่ห์ทันที
แล้วก็ไทยลีกสองครับจะมีหกถึงเจ็ดทีมที่อยากจะเลื่อนชั้น

หากสมาคมมาปรับระเบียบการแข่งขันแบบนี้
ถือว่าไม่เหมาะไม่ควรเพราะยังมีทางออกที่ดีกว่านี้ครับ
ส่วนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะครับ
หัวหน้าภูมิสอนสุรกากรก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
บอกว่าหากฟุตบอลไทยลีกทุกระดับจะแข่งขันให้จบไป
โดยให้มีการเลื่อนชั้นตกชั้นเพราะว่าจะเป็นการลดคุณค่าของการแข่งขัน
และทีมที่ลงทุนมาก็จะเสียงบประมาณโดยใช่เหตุ
เพราะว่าเล่นไปนะครับก็ไม่ได้เลื่อนชั้น
และหากไม่มีการตกชั้นหลายทีมก็อาจจะเล่นแบบสบาย
อาจเกิดปัญหาการล้มบอลซึ่งแต่ละทีมก็จับมือกันล็อกผลสกอร์ได้
ซึ่งทีมในโซนท้ายตารางจะไม่เดือดร้อนเรื่องของการตกชั้น
และทำให้วงการฟุตบอลไทยนั้นไม่พัฒนาครับ
ส่วนพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ยังเป็นการสร้างความสมดุลของทีมในแต่ละโซนด้วย
ซึ่งคาดว่าจะต้องมีการหารือในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการเลื่อนชั้นในไทยลีกสามจะมีปกติตามเดิมนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามโครงสร้างของการแข่งขันต่อไปครับ